สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
วันนี้วันหยุดยาววันสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้เริ่มต้นทำงานใหม่
แต่ว่าใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางไปตามจุดต่างทั่วไทยต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยครับ
สภาพอากาศสัปดาห์นี้น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
จะมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
และที่สำคัญเป็นสัปดาห์ที่คาดการณ์ว่าจะหนาวเย็นที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมา
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยอยากให้ทุกท่านได้ติดตามพร้อมกันนะครับ

เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับล่าสุดตอนนี้อ่อนกำลังถอยร่นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
ภาพรวมจึงนำให้วันสองวันนี้อุณหภูมิบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นอุ่นขึ้นเล็กน้อย
และที่สำคัญยังมีโอกาสเกิดหมอกหนาในหลายพื้นที่
โดยจากการตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อช่วงเช้านั้น
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียตในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
จะสังเกตว่าภาพรวมนั้นพื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวอยู่เหนือเมืองไทยของเราไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีพื้นที่สีเหลืองก็คืออากาศอุ่นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสาน
คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับอุณหภูมิยังคงทรงเหมือนวันนี้นะครับ
และที่สำคัญครับวันพุธครับซึ่งเป็นวันที่คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
สังเกตว่าสีฟ้านั้นเริ่มแผ่มาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้งนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาสีฟ้าคือลักษณะการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นนะครับ
ส่วนตัวเลขที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้คือความแรงของความกดอากาศสูง
ข่าวถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับพบว่าหลังจากนี้มวลอากาศเย็นจะค่อยๆแผ่ลงมา
ตัวเลขนั้นจะค่อยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยคาดการณ์ว่าในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ครับจะเป็นช่วงที่แผลลงมาแรงที่สุด
สังเกตตัวเลข หนึ่งพันสิบแปด ตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ปกติก่อนหน้านี้ตัวเลขนี้แผลลงมาแตะบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานเท่านั้น
แต่ว่าสัปดาห์นี้นั้นแผลลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
นั่นก็หมายความว่าสามารถให้จะเหนียวนำเอาความเย็นลงมาได้เยอะเลยทีเดียว
โดยพื้นที่ที่จะได้สัมผัสลมเย็นอากาศหนาวแบบนี้เป็นจุดแรก
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางตามลำดับ
แต่สิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือในช่วงแรกของการแผลลงมานั้น
ความเย็นก็จะไปช้อนความชื้นที่เข้ามาปกคลุมอยู่ณขณะนี้

ตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต้องระวังเรื่องฝนนะครับในวันที่
ห้าถึงสิบหก หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงครับ
จากนี้เองยังมีหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองนะครับ
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
ทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนามครับ
ล่าสุดตอนนี้พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
อบเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ขึ้นมาปกกลุ่มในประเทศเวียดนามกัมพูชา

ในบริเวณทางตอนกลางของประเทศในช่วง สิบห้าถึงสิบหก เช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ต้องติดตามสภาพอากาศรวมถึงติดตามการเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ